อย่าให้เสียชื่อไทยรัฐนะคุณผู้ชม

วันนี้เรามีข่าวที่คุณผู้ชมบอกเลยว่าของโปรดแน่นอน
อีกหนึ่งงานมงคลที่จัดขึ้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวดมนต์ข้ามปีไปเลยสิคะ
ข่าวนี้เหมาะกับดิฉันมากเพราะว่าปกติแล้วเข้าวัดทำบุญ

สาบานอย่าสาบานเดี๋ยวไฟหล่น

พี่อาร์ตพระสุทธิ์ค่ะเดินทางไปร่วมพิธีสวดพานยักษ์
พิธีสวดพานยักษ์เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อสวดไล่

เนื่องจากแจ๊กกะลินเป็นสิ่งที่ดียังอยู่ค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมบอกเลยว่าสวดพานยักษ์ก็เตรียมรับพลังดี

คนเดินทางไปที่วัดนี้เยอะมากเลย
พอเสร็จพิธีปั๊บนะแล้วก็เวลาก้าวเข้าสู่วันใหม่หนึ่งมกราคม
หลวงพ่อแป๊ะค่ะได้ทำพิธีสวดรดน้ำมนต์กลางแจ้ง
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ดูนะภาพในพิธีมันแบบศักดิ์สิทธิ์นะคะมีการโปรยแบงค์ขวัญถุงด้วย
แล้วก็โยนผ้าจีวอนให้กับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ค่ะ
ซึ่งก็มีคุณอาร์ตนี่แหละคอยช่วยเหลือในทุกขั้นตอนเลย

คุณผู้ชมเอาให้มันบอกชุ่มฉ่ำหัวใจรับปีใหม่กันไปเลย จะได้ทั่วถึง

เออเสริมความเป็นสิริมงคลไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
มาลุ้นเลขมงคลจากการจุดประทัดดีกว่า

ของโปรดของโปรดประโยชน์เยอะ
เลขปลายประทัดที่ได้ก็คือ หกสอง และ
สี่หกสี่ เดี๋ยวนะ

เปิดมาวันที่หนึ่งมกราคมก็เอาเลย ยังไม่ถึงวันที่สิบหกก็เราก็เอาเลย เอาเลย อย่ารอช้า

อีกหนึ่งที่ค่ะที่มีพิธีสวดพานยักษ์ด้วยเช่นกัน
เขาไปที่วัดใหม่ค่ะสุปดิษฐาราม
จากการสวดพันยักษ์แล้วที่นี่เนี่ยมีพระอาจารย์เต่าด้วยคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะที่พระอาจารย์เจิมหน้าผากพี่ใจแอนเนี่ยพิธีนี้เขาเรียกว่าลงนะเปิดดวงมหาเศรษฐี แค่ชื่อพิธีก็น่าจะรู้นะคะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะปังขนาดไหนนอกจากนี้ค่ะก็มีพิธีครอบเศียรไหว้ครูด้วยบูโอ้ ชาครูประจำปีนะคะพี่ใจแอนเนี่ยก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยบูชามาครบเลยคุณผู้ชมดูจากพิธี
ก่อนนะคะนี่หลายคนเอาสิ่งนี้รับเข้ามงคลตั้งแต่ต้นปีไปเลย พูดถึงเรื่องการบูชาอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูของบูชาที่วัดนี้กันหน่อย มันมีสีสันนะอ้อ จัดทำขึ้นมาค่ะโดยรวมเอาความศักดิ์สิทธิ์มาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเทียนท้าวเวสสุวรรณ สี แ ดค่ะ อืมค่ะ อืมอ๋อ นี่เป็น เทีย น อ้อ งๆเป็นมงคลนะคะ เทียนพระราหูสีดำคุณผู้ชมเห็นไหม และ แน่นอนเทียนพญานาคปี อ๋อ ด้านล่างเห็น ยัง
ก็มาแรงเช่นกันสี เขียวเหนียวซับไปเลยคุณผู้ชม มันสุดยอดนะเวลาจะ ไหว้ก็ไหว้ให้ถูกไง เออมันจะช่วยความเสริมความปังเสริมความมงคลแ ละ ที่สำคัญเป็นมิติใหม่ของการบูชา มันมีสี่ สันดี โอ อ๋อ ปังเนาะอืม ค่ะอื ม ใช
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าปีใหม่แบบนี้นะคะ หลายบ้านหลายครอบครัวเนี่ยก็คือเข้าวัดทำบุญเนาะ แต่ ใช่
สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะได้เห็นบ่อยๆนะคะ ก็คือการไปสวัสดีปีใหม่นะคะ กราบผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ